มีคลิปหนึ่งที่มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชาย
เขาจับได้ว่ามีเด็กหญิงอายุ๑๓

ไม่เอาผิดบอกว่าสงสารเด็กหญิงอายุ สิบสาม
อยากจะให้มีอนาคตอยากจะให้กลับตัวกลับใจ
โลกโซเทียลก็ชื่นชมกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนี้
นะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ขโมยตังค์ด้วย ไม่ได้ขโมย อย่าโกงมันไม่ดีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ได้ขโมยรถ ขโมยรถจริงแต่ไม่ได้ขโมยตังค์ แจ้งจับมันเลย เออ ผมว่าไม่ไม่ดีกว่า
ขอแค่รถคืน ให้เด็กมันมีอนาคตไปเถอะ หนูไม่มีอนาคตตั้งนานแล้วพี่ ก็หนูถ้าหนูตั้งใจเรียนอะหนูมีอนาคตแน่ คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปที่กลุ่มวัยรุ่นผู้ชาย
เขาสอบถามเด็กหญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่ง
เพราะว่าจับได้ว่าเด็กหญิงอายุสิบสามปีคนนี้
ลักรถจักรยานยนต์ของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นไป
แล้วก็มีข้อความว่าเรียบร้อยจับตัวคนร้ายได้แล้ว
มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ชื่นชมกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่แจ้งตำรวจจับ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็ไปพบกับเจ้าของรถที่ถูกลักไปนะคะ
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
รู้จักกับเด็กผู้หญิงคนนี้ผ่านเฟซบุ๊ก

เด็กผู้หญิงก็พอมาค้างด้วยปุ๊บ

พร้อมรถจักรยานยนต์พร้อมเงินจำนวนหนึ่ง

ปรากฏว่าถูกบล็อกเฟซบุ๊กเรียบร้อย

เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่แถวดินแดง

เด็กผู้หญิงคนนี้ออกมาอ้าง

เจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่ามันฟังไม่ขึ้นเลย
ลองไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยนะคะ วีดแตกเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเขา
ผมไปโอ้โหผมผมถามว่าทำไมถึงขโมยรถผมเขาบอกเขาไม่ได้ขโมยผมยังงงเลยเขาบอก

ผมถามเอาไม่ได้ขโมยแล้วรถมาอยู่นี่ได้ไง

หนูไม่ได้ตั้งใจขโมยหนูจะเอาไปคืนพี่แล้ว

จอดรถอยู่ปากซอยศรีนครินหกสิบสี่

ไปดูรถด้วยว่ารถสภาพเป็นยังไงที่ไปจอดอยู่
ปรากฏว่าพอไปดูรถ
สภาพรถล้อหน้าคด

แล้วทีนี้หนูก็เลยส่งกลับไปอยู่กับตากับยายเขา
หนูดูไม่ไหวเพราะว่าหนูต้องทำงานเป็นเวลา
หนูเข้ากะไม่มีเวลาดูเขา
เขาก็เลยเป็นอย่างนี้ไปเลยตั้งแต่นั้นนะคะ
หนูคิดว่าจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนสำคัญความคิดของหนูคือ
เขาเล่นโทรศัพท์แล้วเขาติดเพื่อน
คุณแม่ก็บอกว่าเป็นห่วงลูกสาว
พยายามจะเตือนแล้วเตือนให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้
แต่ลูกสาวติดเพื่อนมากชอบออกไปค้างคืนห้องเพื่อน
พอเงินหมดก็กลับมาหาตายาย
ตัวคุณแม่บอกว่าแม่เลิกกับสามี
ก็ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ